ดาว
แบบนี้ว่าต่อใบขับขี่ทำออนไลน์ชั่วโมงเดียวเสร็จเฮ้ย
อย่าเพิ่งเชื่อค่ะเพราะตอนนี้นะคะกรมการขนส่งทางบกเนี่ย
เขาบอกนะคะว่าไม่เคยมีผู้ที่มีใบขับขี่เนี่ยนะคะ
ทำออนไลน์ได้ไม่มีนะคะซึ่งทางกรมการขนส่งทางบก
กระทรวงคมนาคมได้ตรวจสอบแล้วก็ให้ข้อมูลชี้แจงนะคะว่า
การอบรมเพื่อทำใบขับขี่สำหรับผู้ที่ทำใบขับขี่ครั้งแรกเนี่ย
ต้องไปดำเนินการที่สำนักงานขนส่งเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย
การสอบข้อเขียนการสอบปฏิบัติหรือสอบขับรถน่ะนะ ค่ะอืม
รวมไปถึงการอบรมถ้าคุณทำครั้งแรกเนี่ย
ไม่มีการทำออนไลน์แน่นอนค่ะจะต้องไปสอบที่สำนักงานขนส่ง
เท่ากับว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมดังนั้นก็ขอย้ำเตือน
พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะอย่าได้เชื่ออย่าได้แชร์
อย่าได้ส่งต่อถ้าอยากจะรู้ข้อมูลที่แท้จริงของขนส่งเนี่ยนะ
ค่ะ ติดตามได้ในเว็บไซต์ยุคเดี๋ยวนี้
เปิดดูเว็บไซต์ง่ายเออเข้าไปกูเกิ้ลอะ
หรือใครสะดวกโทรโทรหาสายด่วนเขาได้หนึ่งห้าแปดสี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใครที่ทำบัตรครั้งแรกเนี่ยเขาอยากรู้ว่าคุณเป็นคนที่พร้อม
สำหรับการขับรถจริงหรือเปล่า ใช่สมรรถภาพสมรรถนะร่างกายเป็นยังไง
ขับรถให้เขาดูหน่อยว่าคุณถอยเข้าซองได้ไหม
สายตรงสายตาคันเร่งเหยียบเบรกทันไหมต่างนานา
เราผ่านกันมา ที่พูด ที่พูดได้เพราะเราผ่านกันมาหมดแล้วนะคะ เออ
เพราะฉะนั้นก็ใบแรกนะต้องไปที่ขนส่ง ส่วนถ้าจะต้องต่อ
มันมีเหมือนกันที่เขาจะมีการให้เรียนรู้อบรมออนไลน์
ค่ะยังวนเวียนอยู่ที่เรื่องของมือถืออืม
มือถือทำให้เราเสียเงินได้ เฮ้ยยังไง
นอกจากเปิดแอปพลิเคชันซื้อของ เอฟ ของเองแล้วเนี่ย
เสียตังค์ไปเยอะอยู่ถ้าแบบนี้เป็นการจงใจเสีย
ใช่แต่สิ่งที่ไม่จงใจเสียก็มีเพียงแค่คุณรับโทรศัพท์
เงินหายไปเลยเป็นแสนจริง

เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยค่ะเป็นยังไงคุณสมานใจหานอายุสี่สิบปีเป็นผู้เสียหายนะ
เข้ามาพร้อมกับนางสาวมัสยาสุวรรณสนค่ะอายุสามสิบหกปีเป็นภรรยา
สองสามีภรรยานี่อยู่ที่วังสะพุงค่ะไปร้องทุกข์กับตำรวจสพวังสะพุง
บอกว่าถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อ้างเป็นสรรพากรโทรมาวางสายคือคุยกันประมาณไม่ถึงหนึ่งนาที
วางสายไปปุ๊บ ถูกดูดเงินจากบัญชี สามแสนหกหมื่น บาท
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือเรื่องนี้ทำให้เราตกใจนะ
ปกติที่เราเล่ากันมาคือจะต้องไปกดลิงก์บ้างแหละเข้าไปในแอปนู่นนี่บ้างแหละถึงจะดูดเงิน
ทำตามที่ปลายสายบอก เงินมันถึงจะไปได้ ค่ะ
แต่นี่คือแค่โทรแล้วพอวางสายปุ๊บมันมันหายไปได้ยังไงพี่ดาว
หายไปสามแสนหกหมื่นบาทเหลืออยู่สองร้อยสองบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์
อันนี้ใบใบที่เขาไปแจ้งความเอาเล่าต่อ
คุณสมันคุณสมันบอกว่าบ่ายสามกว่าเมื่อวานนี้นะสามมกรานี่เอง
กำลังขายส้มตำอยู่ที่ร้านค่ะในตลาดลอตเตอรี่
เบอร์มือถือเนี่ยนะคะเอาก็ว่ากันไปนะเบอร์มือถือของคุณสมานเนี่ยนะคะ
ขออภัยเบอร์ที่โทรมาหาอันนี้ต้องฟังดีๆแล้วล่ะ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า เจ็ด สาม

ใช่โทรเข้าเบอร์โทรของแฟนคุณสมานก็คือคุณมัสยา
คุณมัสยารับสายปลายสายบอกว่าสวัสดีครับ
เบอร์นี้ผูกกับไลน์หรือเปล่า ถามต่อด้วยว่าผูกกับไลน์ไหม
ก็เลยตอบว่าผูกค่ะใช่ค่ะหลังจากนั้นปลายสายวางไปเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการโทรเข้ามาในไลน์
โทรมาอีกแต่โทรมาในไลน์ค่ะทีนี้
ไม่รับค่ะเพราะว่ารู้ว่าเป็นมิจฉาชีพกดสายทิ้ง
ปรากฏว่าตอนที่กดสายติ๊งทิ้งเครื่องค้าง
เครื่องค้างไปเลยค่ะทำอะไรก็ไม่ได้

สักพักมือถือกลับมาใช้งานได้ตามปกติ

มีการโอนเงินจากบัญชีกสิกรไทยของแฟน
ไปเข้าธนาคารกรุงศรีอยุธยาระบบพร้อมเพลย์

สามแสนกว่าบาทโอ้โหถูกหลอกแล้วตกใจมากเลย

ปรากฏว่าทางปลายสายธนาคารคอลเซนเตอร์บอกว่า
ตอนนี้โดนกันเยอะเลยนะคะระบบยังแก้ไขไม่ได้เลย

ผู้เสียหายสงสัยว่าแค่รับสายไม่ถึงหนึ่งนาที
ไม่ได้กดลิงค์ไม่ได้กดไลน์ไม่ได้กดแอปอะไร

เป็นเงินที่เก็บสะสมมาตลอดชีวิต

ฝากเตือนอุทาหรณ์เป็นทุกคนถ้าเบอร์แปลกไม่รู้

อันนี้ที่เราเล่าให้ฟังไปก่อนเนี่ยนะคะ
ย้อนไปฟังเรื่องของตำรวจสักนิดหนึ่ง

คุณตำรวจเคยให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ว่า
การรับโทรศัพท์เพียงอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ที่เงินจะหายจากบัญชี
ถ้าเราไม่ได้ให้สี่ข้อนี้
ค่ะ เออ ข้อแรกชื่อกับเบอร์โทร

ถ้าบอกครบมีความเป็นไปได้ว่าเงินจะหายไป
ค่ะแต่เคสนี้นี่มันยังไงเขาไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลยนะ
บอกแค่ว่าเบอร์นี้เชื่อมกับไลน์ ก็

ว่าตกลงมายังไง

ต้องสืบกันต่อแล้วพวกเราก็ต้องระวัง
ตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนระแวงแล้วอะไม่กล้ารับเบอร์แปลกแล้วอะ เฮ้ยอันนี้มันก็น่าคิดเหมือนกัน นะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วกัน นะคะฟังเรื่องนี้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียน น่าคิดเหมือนกัน อาๆ

เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์

กับอาชีพนักด่า
เดี๋ยวนี้ใครด่าเก่งมีเงินเดือนให้ค่ะ

ร้านปานันรับสมัครนักด่าค่ะพี่ดาว

แต่เขาบอกนะคุณดูลักษณะงานก่อนพี่ดาว
คือลักษณะให้ตอบโต้คอมเมนต์
ในลักษณะของด่าแบบฉลาด
แบบพูดดีมีสมาคารวะ
แต่ อ๋อเหรอ เออไม่ได้สักข้อเลย

นอกจากนี้แล้วคุณต้องมีความอดทนสูง
ควบคุมอารมณ์ได้มีสุขภาพจิตดี

ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดวุฒิการศึกษา
แค่คุณเนี่ยใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้
คุณก็สามารถทำงานนี้ได้แล้วนะคะ
และยังมีค่าตอบแทนให้เงินเดือนหนึ่งหมื่นบาทหรือตามที่ตกลงกัน
คนที่เปิดรับสมัครบอกมาทดลองงานก่อนได้เลยถ้าหาเห็นแล้วอุ๊ตรงใจชอบใจ
จะติดต่อไปอย่างแน่นอนนะคะเขารับแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะคะคุณขา
เออเขาอยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะเพจเนี่ยมีผู้ติดตามมากถึงหนึ่งล้านสามแสนคนนะคะ
เนี่ยเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะพอมีคนมาเห็นอุ้ยเขาแชร์กันไปเยอะ
แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นมากมายบอกเหมือนพี่ดาวเลยค่ะ ว่า
อยากสมัครแต่ด่าไม่เป็น ด่าแบบผู้ดีไม่เป็นด้วย
แต่บางส่วนบางคอมเมนต์มองว่าสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า
แต่คุณผู้ชมคะจะบอกนะว่า พอมีคนมาคอมเมนต์เยอะเนี่ย
มินเพจก็มาระบุเลยว่ารับจริงนะรับคนทำงานมาเป็นนักด่าจริงนะคะ
เพราะว่าคนที่เข้ามาตอบในในเม้นต์ในเพจเขาเนี่ยมันมีเยอะจริง
เป็นพวกเกลียนคีย์บอร์ดอะนะเป็นพวกที่แบบมาดิสเครดิตทางเพจเขาหน่อยมีเยอะ
เขาก็เลยอยากได้คนมาด่านะคะมีคนมาสมัครเยอะเหมือนกันนะคะ
แต่เขาบอกว่าอยากได้คนที่แบบทำงานที่ฉลาดจริงๆตอบโต้ด้วยชาญฉลาดและอดทนได้
แล้วตอนนี้เขาได้นักด่าแล้วนะคะอยู่ในช่วงทดลองงานสามเดือนค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยลงพื้นที่ไปที่ร้านปานันตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ไปพบกับเจ้าของร้านนะคะ คือคุณปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชค่ะ เขาบอกว่า
ถูกกลุ่มก่อกวนเข้ามาปั่นมาป้ายสีเนี่ยตอนแรกเขาก็เลือกที่จะให้แอดมินเพจนิ่งเฉยไม่ตอบโต้ คืออะไรนะตามที่สุภาษิตเขาบอกอะเอ้ย เรียกว่าอย่าเอาดอกพิกุล ไปแลกกับเกลืออะไรนะ ค่ะ
ทองไปทองไปรูปกระเบื้อง เออทองไปรูปกระเบื้อง
มาช่วยกันคิดนิดนึงบางทีมันก็ลืมอะเนาะ
เขาว่ายังไงเจ้าของร้านว่ายังไงไปฟัง
ค่ะ พอพอคอมเมนต์
เรื่องนี้มันกลายเป็นอาชีพได้นะ มันเป็นอาชีพได้นะ
ใครที่แบบว่าหาข้อมูลนะหาข้อมูลการแบบว่าด่าแบบสุภาพ

ผมเชื่อว่าเพจใหญ่ๆหลายเพจอาจจะต้องใช้
ต้องใช้แบบนักด่าอะไรเงี้ยมาทำงาน
แต่ต้องมีสุขภาพจิตดีทนรับคำด่าได้เลย
ตอบแบบนิ่งแต่เจ็บลึก
นักด่าที่ร้านรับเข้ามาเนี่ยมีแล้วนะไปรู้จักเธอหน่อย

เห็นแค่องศามุมมุมหลังหูนี่แหละ

น้องบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นนักศึกษาฝึกงานของทางร้านนะ

โต้ตอบได้อย่างเด็ดดวง

ก็สบายมากค่ะบางทีก็ เขาก็แบบ
บางทีเขาโวยมาใช่ไหมคะถ้าหนูตอบกลับมาดีๆอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเขาก็โมโหไปเอง แต่
แต่เราก็ไม่รู้สึกว่าขึ้นตามเขาตามอารมณ์ใช่ไหมครับผม
อืมส่วนมากหนูก็จะพิมพ์ดีๆก่อนนะคะ
แต่ถ้าเขาตอบมาไม่รู้เรื่องก็สวนก็สวนนิดนึงค่ะ
แต่เป็นการสวนที่แบบไม่มีคำหยาบอะค่ะสวนแบบ

บอกนะว่าที่ว่าด่าเนี่ยไม่ได้ด่าคำหยาบคาย

คือพูดแล้วมันเจ็บลึกยกตัวอย่างแล้วกันให้เห็นภาพ
อย่างเช่นมีคนมากล่าวหาว่าทางร้านเนี่ยไม่ยอมรับซื้อของที่เขามาขาย
นะคะแล้วก็พิมพ์วนพูดไม่รู้เรื่องเรียบเรียงประโยคไม่ได้

น้องน้ำขิงก็จะด่ากลับไปสั้นว่า

กลับไปพิมพ์มาใหม่นะคะอ่านวนสี่รอบทางร้านก็ยังไม่เข้าใจความหมายที่จะสื่อค่ะ

หาว่าเราพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
นี่ไงถูกด่าแบบต้องกลับไปคิดก่อนคืนนึงอะแล้วอ๋อถูกด่า

เนี่ยคุณสมบัติของนักด่าของร้านปานันเขา

คือพูดดีก่อนแล้วนะคะนี่มันเป็นรูปแบบด่า
แล้วนี่คือต้องถือว่านับถือใจของเจ้าของร้านเขาเลยนะ
ไม่ใช่คำว่าแอดมินใช้คำว่านักด่า

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเวลาที่เราจะไปซื้อของที่ร้านไหน
บางทีเราก็ตัดสินใจนะจะไปดีไหมนะ

ถูกใช่บางทีหาที่จอดรถไม่ได้

ก็เลยไปซื้อร้านอื่นที่เขามีที่จอดรถนะคะ
ร้านเค้กร้านหนึ่งนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็เลย
ติดป้ายหน้าร้านไว้เลยว่าจอดหน้าร้านได้ค่ะ
โอ้โหป้ายนี้ขึ้นมาเท่านั้นแหละยอดก็ขึ้นตามไปด้วยเลยค่ะ
คุณผู้ชมดูป้ายสิคะไม่ใช่เล็กนะคะ

ใหญ่มากค่ะ เออชื่อร้านอยู่ตรงไหนคะ?

ริมฟุตบาทและทางเดินเท้าเป็นที่สาธารณะ

ร้านต้อยเค้กเฮาวส์ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุน
และทางร้านไม่เคยห้ามจอดรถไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นค่ะ
ยาวมากคำชี้แจงนะคะแต่สรุปว่าหน้าร้านจอดได้ ร้านนี้แหละโดนใจชาวเน็ตไปเต็มๆเลยนะคะชื่นชมเจ้าของร้านที่ใจกว้างให้จอดรถหน้าร้านได้ นอกจากหมายความว่าให้ลูกค้าจอดแล้วบางคนที่มาทำธุระฝั่งตรงข้ามเออดี โอ้ดี
เขาหาที่จอดไม่ได้คุณก็จอดได้
อันนี้ดีนะเพราะว่าส่วนใหญ่เอาจริง
เราไปร้านไหนที่ไหนก็มักจะบอกห้ามจอดขวางทาง

เฉพาะลูกค้ามาจอดหน้าร้าน
เฉพาะลูกค้าในคำนี้เจ็บมากเลย

โอ้ยเอาทีนี้แหละค่ะ
ก็เคยมีคนถามเขาหลายครั้งเลย

หน้าตรงฝั่งตรงข้ามแป๊บเดียวค่ะสามนาทีจอดได้ไหมคะ
เขาบอกว่าจอดได้ไงนี่ไงเขาก็ขึ้นป้ายเลย

สรุปก็คือจอดได้ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้า

ก็คือได้ใจคนแถวนั้นไปเต็ม
ก็เลยได้ยอดด้วยเพราะบางทีนะบางทีน้ำใจคนไทยอะ
โอ้โหเขาใจดีอะอนุญาตให้เราจอดไหนแวะไปซื้อหน่อยไหม

อารมณ์แบบซื้อแก้เกอร์ก็มีบางทีก็อยากอุดหนุนก็
เนี่ยตอนนี้ยอดขึ้นเลยนะคะสำหรับร้านต้อยเก๊

ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแม้ว่าคุณจะไม่มาไม่มาซื้อเค้กในร้าน
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราใจดีมากให้คุณได้ทำธุระอย่างสบายใจ
เออเดี๋ยวพูดแทนเจ้าของร้าน
นี่แหละค่ะหลายคนประทับใจนะคะลูกค้าที่อ่านโพสต์แล้วก็เลยมาช่วยอุดหนุนค่ะ
เห็นไหมเป็นเรื่องดีใช่ว่าคู่กัดสะบัดข่าวจะเล่าแต่เรื่องผัวเมียตบกันเรื่องขโมยขโจร
เรื่องดีแล้วก็เล่าสู่กันฟังให้มีรอยยิ้มแล้วก็ให้ได้ชื่นชมกันด้วย
เขามีวิธีในการล้างจมูกอ่าช่วยทำให้เราหายใจโล่งแล้วก็ลดการสะสมของเชื้อโรคกันด้วยค่ะ
ใครไม่เคยล้างมาฟังดูค่ะว่าน่าสนใจแค่ไหน
คะคือเนี่ย วิธีการล้างจมูกมันจะช่วยบรรเทาบรรเทาอาการคัดจมูกแล้วก็ช่วยลดฝุ่นบางทีอาจจะเป็นอะไรที่มันตกค้างในจมูกเราได้นะคะบอกอุปกรณ์เลยละกันนะสำหรับใครที่สนใจจะใช้วิธีการล้างจมูกหนึ่งกระบอกฉีดยาพลาสติกคุณหาซื้อได้ตามร้านขายยาเลยนะคะ น้ำเกลือที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าใครทำเองก็ได้นะคะหรือว่าจะไปซื้อแบบสำเร็จ ค่ะ

ลดอาการคัดจมูกได้ด้วยโดยเฉพาะใครที่เป็นน้ำมูกอะเนาะ มันก็ทำให้เราโล่งๆได้

คือดิฉันพยายามทำให้ลูกเหมือนกันนะพี่ดาว

คือเด็กเขาก็จะกลัวกังวล
แต่ก็เห็นคุณแม่หลายคนที่เขาทำได้เหมือนกัน

อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้หายใจโล่งขึ้น
แล้วก็ลดอาการคัดจมูกได้ด้วย
ค่ะแต่ว่าต้องเป็นน้ำเกลือนะ
อย่าใช้น้ำที่เปิดจากก๊อกนะคะ
เพราะว่าอาจจะทำให้เราแสบจมูกได้นะคะ

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์แปลก

เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมีเด็กเป็นลม
พอเป็นลมหนึ่งมีเป็นลมสอง
เป็นลมสามเป็นลมสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จนถึงยี่สิบคน
โอ้โหเขาบอกว่าเรี่ยวแรงไม่มีเลย

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้น้องกินน้ำชนิดหนึ่ง

พื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้วปฐุมธานีค่ะ
เหตุการณ์แปลกนี่เกิดขึ้นหน้าสนามฟุตบอลเลยนะ
มีนักเรียนล้มฟุบกันประมาณยี่สิบคนนี่แหละค่ะ
บรรดานักเรียนแล้วก็ครูคนอื่นก็ช่วยหามเด็กนักเรียนออกมาจากสนาม
คือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักเรียนผู้หญิงก็เข้าไปพักในห้องพระครูบ้าง

ทางกู้ภัยและหน่วยแพทย์กู้ชีพช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็ให้โดมแอมโมเนีย
เพราะว่าถ้าใครเป็นลมก็จะให้ดมแอมโมเนียเนี่ยนะคะ
จากนั้นลำเลียงส่งโรงพยาบาลปทุมธานีและโรงพยาบาลลาดหลุมแก้ว
แพทย์รับตัวไว้รักษาทั้งหมด สิบเอ็ด รายส่วนที่เหลืออนุญาตให้กลับบ้านค่ะ
จากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องไปถามสิ
ล้มฟุบลงแบบนี้ยี่สิบคนนี่มันเกิดจากอะไร
เขาบอกว่าตอนนั้นก็แข่งกีฬาสีแล้วก็มีการดื่มน้ำที่เขามีการจัดเตรียมไว้ให้
ปรากฏว่าดื่มน้ำไปแล้วสักพักหมดเรี่ยวหมดแรงขาอ่อน
ล้มลงไปเลย เขาบอกว่าถ้าดูแบบเผินๆนี่นะ ค่ะ
ลักษณะคล้ายเป็นอุปทานหมู่ ล้มลงไปเลยค่ะไม่มีแรงเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
น้ำหรือเปล่า เป็นลมแดดหรือเปล่า หรือว่าเอ๊ะเกิดจากอะไร เออ ใช่ อื
แต่ว่าฟังจากเรื่องราวที่ว่าไปดื่มน้ำมาแล้วมีอาการ
ก็ต้องไปเช็คแหละว่าน้ำมันมีอะไรผสมหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเราเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการ

หนุ่มกำลังดื่มกินอร่อยเลยล่ะอยู่ที่ร้านข้าวต้ม
จังหวะนั้นมีรถเนี่ยพุ่งมาอย่างเร็วแล้วก็ชนค่ะ
สุดท้ายอาการแต่ละคนเป็นยังไงไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
นั่งอยู่สามค่ะพี่ดาวเห็นไหมเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองสด

โอ้โหโดนรถชนไปเต็มแล้วเนี่ย
เสื้อลายเสื้อเหลืองเนี่ยเสื้อเหลืองออกมา
แล้วอีกสองคนอะอีกสองคนหลุดจากวงจรปิดไปแล้วอะ
ถ้าดูถ้าดูจากรัศมีคือหน้ารถเต็มเลยนะ
คุณดูภาพอีกครั้งหนึ่งภาพช้าด้วย
สองคนอะเขาลุกได้ไวแต่คนที่นั่งหันหลังอะ
จังหวะที่เขาหันไปเขาไม่ทันจะลุกอะ
คุณผู้ชมคิดว่าเขาอาการจะเป็นยังไง
เดี๋ยวฟังดิฉันเล่าไปนะคะ
ฟังดิฉันค่อยเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านข้าวต้มธนาสองนะคะ
อยู่ที่สาขาแยกไผลล้อมตำบลจันทนิมิตร

ผู้ชายสามคนนี้นะคะเขาเป็นชายชาวต่างชาติด้วยนะคุณพี่ดาวค่ะ
นั่งกินข้าวต้มอยู่อะค่ะสักพักนึง
มีรถกระบะสีดำพุ่งมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนร้านข้าวต้มเสียหายนะคะ
แต่ว่าก็ยังเคราะห์ดีเนี่ยค่ะที่เขาลุกได้ทันนะคะ
คนเสื้อเหลืองน่ะดูกระเด็นเลย
แต่เสื้อดำหลายเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบตีสองของวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมเห็นคลิปเนี้ยโอ้โห
หวาดกลัวนะแต่เชื่อไหมคะว่ารอดตายทั้งสามคนเลยค่ะ บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ก็คือบริเวณนิ้วมือหักศีรษะแตก
นี่นี่ไงนี่ไงเขาลุกขึ้นมายืนแล้วเนี่ย
ทุกคนยังรอดปลอดภัยดีนะคะไม่ถึงขั้นสาหัสนะบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ย
ปฏิหารจริงนะคะ คือเรา ดูจากภาพคลิปแล้วโอ้โหน่าตกใจค่ะ ปาฏิหาริย์ มาก
แล้วถามว่าคนขับล่ะเป็นอะไรไหมคนขับกระบะนะคะบาดเจ็บเล็กน้อย นะคะบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ส่วนคนขับรถกระบะเนี่ยนั่งอยู่ตรงฟุตบาทเนี่ย ยกมือเลยบอกผมขับครับผมขับ เนี่ยคนนี้ คนนี้ค่ะ
แล้วสาเหตุที่รถมันพุ่งมาแบบนี้เพราะอะไรฟังเสียงเขาหน่อย
ค่ะ

อุ้ยหนูมายังไงลูก
ยางระเบิด อ๋อยางระเบิดเหรอ
เหตุผลว่ายางระเบิดนะคะทีนี้
ที่อยู่ในเหตุการณ์ดูเจ้าของร้านข้าวต้มนี่แหละค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุกำลังปิดร้าน
ก็เหลือลูกค้าอยู่โต๊ะเดียวนี่แหละจังหวะนั้นแหละค่ะได้ยินเสียงรถกระบะเร่งเครื่องมาแต่ไกล
แล้วก็มาพุ่งชนโต๊ะที่ลูกค้านั่งทานอยู่นะคะพอเกิดเหตุเนี่ยมีผู้หญิงตะโกนตามมาอีกว่า
อย่าขับรถเร็วบอกแล้วว่าอย่าขับรถเร็วนะคะแล้วดูเหมือนลักษณะคนขับจะเมาด้วย
อันนี้คือเจ้าของร้านข้าวต้มเขาบอกนะ ส่วนทรัพย์สินของเขาเนี่ยเสียหายก็มีโต๊ะเก้าอี้รถยนต์สองคัน ค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์อีกสองคันนะคะ เรื่องนี้ค่ะทางคุณตำรวจสภ.เมืองจันทบุรีมาตรวจสอบแล้วนะคะ
ก็พบว่ารถกระบะเนี่ยได้พุ่งชนขอบฟุตบาทเกาะกลางถนน พอไปพุ่งชนเกาะกลางปุ๊บยางก็ระเบิดไง
มันก็เลยเสียหลักไปชนร้านข้าวต้มนะคะ เบื้องต้นนั้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินของทางราชการเสียหายค่ะส่วนการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คุณตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังตรวจไม่ได้
เพราะว่าคนขับเนี่ยต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนแต่คำถามคืออ้าว คือ
แล้วแอลกอฮอล์ถ้าสมมุติมีนะ แล้วมันจะไม่จางไปเหรอ เออ อ่า หมดแล้วดิ
นี่ไงนี่ไงแต่เอาล่ะเรื่องนี้ก็อยู่ในมือของคุณตำรวจแล้ว
ก็คงจะว่ากันไปตามผิดตามถูกอีกต่อไปนะคะ เรื่องนี้ก็เกิดจากอุบัติเหตุ
ถ้าคนขับไม่ได้เมาก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์เกี่ยวกับรถล้อไม่ดี
เป็นไปได้ยางระเบิดไงแสดงว่ายางเสื่อมแล้ว
หรือขับมาเร็วก็ต้องสืบสาวกันต่อไป ค่ะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปดูเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เมาแล้วเพี้ยนเพี้ยนและทำให้ชาวบ้านตื่นกลัวเพราะเขาเดินถือเขียวเดินไปเดินมา
วัดแกว่งไปกวัดแกว่งมาน่ากลัวนะ และสรุปสุดท้ายเอาตัวเองไปนอนแช่อยู่ในบ่อค่ะ อันตรายค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเลยค่ะ
แล้วแล้วขาก็เกาะ อยู่ได้ ขาเกี่ยวไหมขาออก
เข่ายับเลยนะ ได้แล้ว เฮ้ยใจเย็นไม่เอา ปล่อยได้แล้ว ปล่อยขาปล่อยขา
เรียบร้อย
หามขึ้นมาอย่างนี้เลย โอ้ยแล้วก่อนจะลงไปแช่ตัว
อยู่เนี่ยไปเผาย่าข้างทางอีกเอาทำหลายอย่างเลยนะ
เดินถือเขียวอารวาส
เผาย่าข้างทางนอนแช่ออนเซ็น ออนเซ็นที่ไหนแล้วเนี่ยมันบ่อ
บ่อน้ำอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้ยตายตายตายเอาตำรวจสภ.ชัยนาท

พยายามจะนำตัวผู้ชายคนนี้ชื่อว่า

ออกมาจากคลองส่งน้ำชลประธานค่ะ
ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาธ

ยอมขึ้นใช้ขาเกี่ยวเชือกเอาไว้
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงน้ำ

เมาแล้วก็เดินถือเขียวข้าวอะ

กลัวไหมล่ะถ้าเห็นคนเดินถือแบบนี้
และหลังจากนั้นก็ไปจุดไฟเผาย่าข้างทาง

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องมาจัดการไฟ
และตำรวจก็ต้องจะมาจัดการตัวเขาอีก
โอ้ยผู้ก่อเหตุค่ะหลังจากเนี่ยเผาจุดนี้เสร็จแล้ว

เขาก็ยังพอพูดได้แหละอ้อแอเนาะก็ฟังเขาหน่อย

อ้างว่าร้อนอยากนอนแช่น้ำเอ้าแล้วก็พูดเรื่องสาร
ศาลเนี่ยมากันครบทุกศาลเลยนะ
สารอาญา สารพระภูมิ

มีอีกไหม สารไข่ฟงมาหรือเปล่า สารไข่ฟงไม่มาโอ้ย เป่าบุญจิ้นไม่เข้าเลยอ้าวผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าไปเผา โอ้ย ไม่ล่ะ

ไม่ดีค่ะ ผู้ชายคนนี้เหมือนเมายาแล้วก็คือหลอนหลอนกลัวว่าเมียเนี่ย หนักกว่านั้นอีก
ไปปันใจให้คนอื่นก็เลยขังเมียพร้อมกับลูกวัยเจ็ดเดือนเอาไว้แถมยังทำร้าย
ร่างกายด้วยสุดท้ายเจ้าหน้าที่ทราบเรื่องก็เลยบุกมาช่วยเหลือค่ะ
มีเนาะสามีตีเรา เราตีเราบ่อยไหม บ่อยใช่ไหมแล้วเรามีความประสงค์ไงวันเนี้ย บ่อยค่ะ ก็คืออยากจะออกจากตรงนี้แล้วกลับไปอยู่ที่บ้านนะ ที่จังหวัดเลย กลับอยู่บ้านที่ไหน แล้ว
แม่ลูกอ่อนถูกทำร้าย
แล้วก็ถูกสามีเนี่ยเหมือนข่มขู่ด้วยกักขังด้วยค่ะ
ผู้เสียหายคือนางสาวพัชราพรอายุสามสิบหกปีค่ะ

ยืนร้องขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่อยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ที่อยู่ในชุมชนโขดหินตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
บอกว่าถูกสามีคือนายวิทยากรเนี่ย
ทำร้ายร่างกายแล้วก็พามากักขังไว้ที่ห้องเช่าแห่งเนี้ย
เนื่องจากว่าสามีเกิดอาการหลอนค่ะ
คิดว่าภรรยาพาชายอื่นมาซ่อนไว้บนฝ้าเพดานห้องเช่านะคะ
ก็เลยทำร้ายร่างกายภรรยาตบตีบีบคอจนเธอเนี่ยแทบจะหมดลมหายใจ
แล้วก่อนที่ฝ่ายสามีจะออกไปทำงานเนี่ย
ก็ใช้แม่กุญแจล็อกล็อกเอาไว้นะคะ
จนเธอเนี่ยจะต้องโทรหาห้องเช่าให้ช่วยประสานเจ้าหน้าที่เนี่ย

ทางตำรวจสภ.มาบตาพุธพร้อมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของ มนุษย์จังหวัดระยองเนี่ย
ก็รีบมาช่วยค่ะตอนนี้เอาเครื่องตัดถ่างมานะคะ
สุดท้ายก็ช่วยเหลือทั้งแม่ทั้งลูกออกมาได้อย่างปลอดภัย
แต่ตัวเธอเองก็ยังหวาดกลัวนะร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
แล้วสังเกตนะคะลักษณะว่าเธอเนี่ยมีรอยแผลด้วยนะคุณคุณพี่ดาว
มีรอยช้ำที่คอมีบาดแผลที่หัวค่ะ
แล้วก็เลยลองถามเรื่องราวเป็นมายังไง
เธอบอกว่าอยู่กินกับสามีมาสามปี

ที่ผ่านมาเนี่ยถูกสามีทำร้ายร่างกายมาแล้วสามครั้ง
แต่ไม่เคยทราบว่าทำเพราะอะไรอะ
ภายหลังเนี่ยมาทราบว่าสามีไปเสพยาบ้า

นะคะหลังจากนี้เธอบอกไม่เอาแล้วไม่เอาละ
จะพาลูกไปอยู่ที่จังหวัดเลยเพราะว่าสงสารลูกที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

เบื้องต้นทางพมระยองก็พาเธอเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสภ.มาบตาพุธ
ดำเนินคดีกับสามีนายวิทยากรนี่แหละค่ะ
จากนั้นจะพาไปดูแลที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยองเป็นการชั่วคราว
ถือว่าฟื้นฟูจิตใจก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะให้กลับภูมิลำเนา
ถ้าอยากจะกลับก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้นะคะ
ก็ให้กำลังใจนะคะขอให้ทุกอย่างราบรื่นเป็นไปด้วยดีค่ะ
ทีนี้ค่ะหลายคนบอกว่าเย็นนี้กินอะไรดีนะ

ถ้ากินนานแบบนี้มาดูตรงนี้ดีกว่านะคะ
เพราะว่าร้านนี้เอาใจสายอยากกินของอร่อยและสายประหยัดด้วย
ไปดูกันเลยนะคะในช่วงสะบัด สะบัดรอบกรุง

เอาเหรอไป

กันใหม่ คุณว่าเซ็ตเมื่อกี้กี่บาท

ถูกแต่ทีแรกก็จบแล้วพี่ดาวก็แหม
แต่ก็ถือว่าในเมืองกรุงเนี่ยราคานี้หาไม่ได้แล้วนะ

นี่คือก๋วยเตี๋ยวหล่อที่เพชรเกษม สี่สิบแปด แยกเก้าค่ะ

มีสองเส้นให้เลือกเส้นหมี่กับเส้นใหญ่
ใส่ถั่วงอกลงไปก่อนใส่เส้นตามลงไป
ทีเด็ดอยู่ตรงนี้กากหมู
แล้วหลังจากนั้นราดซีอิ๊วน้ำส้มพริก
โอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย

แต่ถ้าใครบอกว่า ยี่สิบ บาทยังเยอะไป

เออหนุ่มคนนี้นี่เขาตะเวนไปกินรอบกรุงเลยนะ

ค่ะส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมจะพาไปดู
เรื่องราวที่แหมสนุกขบขัน

มามาคุยกับเราสองคนกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าว

คืออยากประกวดร้องเพลงบ้าง

ลีลาต้องได้ด้วยเพราะมันมีช่องให้คะแนน

ต้องได้ครบนะคะถึงจะได้รางวัลไปนะคะ
เพราะฉะนั้นจะพาคุณผู้ชมไปดูน้องคนหนึ่ง

แต่ลีลานำเสียงร้องมากเลย
จะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วง

สะบัดข่าวเด็ก

อ้าว
โอ้โหลีลา
ลีลายิ่งกว่าเนื้อร้องที่จะร้องออกมาอีกเลยค่ะ

ร้องไห้ค่ะ

แต่มันต้องลีลาแล้วเพลงนี้ดิฉันจำได้สมัยที่ดิฉันอยู่มปลาย
ดังมาก ซอมบี้ ดังมาก
น้ำขิงนิดนึงโอ้ย เป็นซอมบี้เพลงร็อกใช่

ชื่อก็บอกแล้วว่าซอมบี้ท่าก็ต้องมาเอาซอมบี้ไหมน้องน่ะ อ๋อเออมีเหตุ
ผล มาซอมบี้แล้วโอ้โห intro ยาวมากเพลงนี้นึกว่าจบเพลงไป
ไม่เข้าเนื้อสักทีน้อง จะได้ฟังท่อนร้องเขามาตก

เอาฟังน้องเขาร้องหน่อยละกันค่ะ

เราอะ เออเออ เราก็มันเกินเบอร์เกินเรื่องนะเราอะ อ๋ออ๋อเหรอขอโทษ ขอโทษขอโทษ
แต่น้องเนี่ยดูพลังเสียงสิ

ไม่ธรรมดา ได้อยู่เรียกว่าได้อยู่

จากจังหวัดร้อยเอ็ด มา มาร่วมการประกวดศิลปะหัตถกรรมนักเรียน อ่า หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อ
เรารู้กันดีนะสายสายโรงเรียนรัฐบาลเนี่ย
จะเป็นการประกวดจังหวัดภาคแล้วก็ระดับประเทศต่อไป

ถูก นี่จำได้ใช่ไหมตอนเด็กๆ

ใครที่อยากไปดูเพิ่มนะคะไปติดตามได้นะคะ
จากเฟซบุ๊กฟาลุกกฤษดา
ค่ะ จ้าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า นะคะ จ้า

อาจจะชื่นชอบกีฬาอย่างวอเล่

มีคนมาโชว์คอมเมนต์ในคลิปนี้ว่าเฮ้ยเกินเวลาเสิร์ฟหรือเปล่า

มีมีค่ะต้องเสิร์ฟภายในเวลาที่กำหนด

นี่ไงนี่ไงชาวเน็ตมามาเม้นใหญ่เลย
แต่สุดท้ายก็ตบข้ามเน็ตไปได้สวยนะ

นักกีฬาวอเล็กบอลของโรงเรียนยางซ้ายพิทยาคมนะคะ

กองเชียร์ก็ชื่นอกชื่นใจชื่นชอบด้วย

ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่น่ารักมากสำหรับน้องเยาวชนนะคะ

แล้วตอนเล่นกันล่ะอยู่ในสนามนะใช้เวลากันกี่ชั่วโมงคะ

แล้วเดี๋ยวกลับมาตามเรื่องของแกรปกันต่อ

คู่กัดสะบัดข่าว

พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของความบังเอิญหนุ่มแกรปรายหนึ่งค่ะ

ซื้อของปั๊บไปที่ถึงร้านไปถึงบ้านปุ๊บ

คนที่สั่งเมียตัวเองค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เก้า

เต็ม

อย่าเข้ามาค่ะ

เออเลือกรับงานยังไงเนี่ย

เผลออาจจะไม่ได้ด้วยนะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ส่งข้อความมาพูดคุยกันตลอดทั้งรายการค่ะ
ปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ด้วยภาพน่ารักของน้องหมา
หมาเขาขยับตัวเอ๊ะเต้น

เอ๊ะเป็นภาพยังไงเนี่ยอยากให้ดูแล้ว
เดี๋ยวรอดูกันค่ะและติดตามรายการต่อไปด้วย
เราสองคนพร้อมทีมงานลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม
สบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐ